ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีตุลความรักมิตรต่างเพศคู่ครองคู่รัก
จะเข้ามามีบทบาทเกี่ยวข้องกับเรื่องทรัพย์สินเงินทองมากขึ้นกว่าที่เคย
กับมิตรใหม่ต่างเพศ ความสัมพันธ์ดูเหมือนจะห่างเหินไปบ้าง
สุขภาพผู้ที่อยู่ใต้ปกครองจะเจ็บป่วยโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ศมีอุปสรรคหรืออุบัติเหตุควรระวังเรื่องยานพาหนะที่ใช้เดินทาง
การเงินท่านมีโอกาสจะได้ลาบจากศัตรูคู่แข่งหรือฝ่ายตรงข้าม
โดยทางตรงหรือทางอ้อมแต่จะมีผู้ขัดลาบ
ควรวางแผนการใช้เงินไว้บ้างก็จะไม่เดือดร้อน
การงานมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างมาก
เปลี่ยนผู้บริหารเปลี่ยนนโยบายเปลี่ยนสถานที่ทำงาน
อาจจะต้องไปร่วมงานกับทีมงานใหม่ๆซึ่งยังทำงานไม่เข้าขานัก
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
อ่านดวงฉบับเต็มๆได้ในไทยรัฐออนไลน์